ที่อุดรธานีผู้ชายคนหนึ่งบวชแล้วก็ศึกมาก็เป็นทิศ
ศึกมาใหม่เลยแต่เขายังมีความเสียใจ
เพราะภรรยาที่คบกันมานานเนี่ยเลิกลาไป
คิดถึงภรรยามากกินเหล้าเมาทุกวัน
แล้ววันล่าสุดเนี่ยกินเหล้าเสร็จปุ๊บไปนอนในเปรย์
เสร็จสับปุ๊บไม่รู้นอนยังไงดิ้นตกลงเปย์
ไอ้สายของเปย์ลัดคอตายขึ้นอืดไม่มีคนรู้เลย
มีคนเขาเดินผ่านไปเอ๊ะนึกว่านอนเล่นธรรมดาสุดท้ายกลายเป็นศพคนตาย
คือด้วยความที่เปรย์มันตลบอะนะแล้วมันก็คงรัดที่บริเวณ
มันรัดคอหายใจไม่ออกแล้วตัวเองก็เมาหมดสติไป

ผู้เสียชีวิตคือนายหานรงค์นะครับนามสกุลเขาคือไม่เศร้า
หานนรงค์ไม่เศร้านะฮะอันนี้นามสกุลจริงของเขาอายุสี่สิบปีแล้ว
ที่สำคัญนะฮะเขาเสียชีวิตมาหลายวันจนขึ้นอืดแล้ว
อยู่ที่บริเวณข้างกระท่อมปลายนา
ในพื้นที่ท้ายหมู่บ้านโนนสะอาดหมู่สิบเอ็ดนะฮะตำบลสุมเศร้า

คือนานจนส่งกลิ่นเน่าเหม็นขึ้นอืดไปแล้วอะครับ
และข้างตัวมีโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง

ไม่ได้มีร่องรอยการต่อสู้หรือว่าการถูกทำร้ายแต่อย่างใด
ญาติพี่น้องพอทราบข่าวชาวบ้านเอ่ยอะไรเอ่ยมุงดูเต็มไปหมด
แพทย์เข้ามาชนะสูตรบอกว่าเสียชีวิตแล้วไม่ต่ำกว่าห้าวันครับ
ทีนี้พ่อของผู้ตายชื่อว่าในเฮี่ยมเฮี่ยมไม่เศร้า
บอกว่าลูกชายผมเป็นคนชอบดื่มเหล้า
แต่ไม่รู้ลูกชายแอบไปศึกมาตอนไหนวันไหนนะ
เพราะว่าพักอยู่บ้านคนละหลังกันไม่ค่อยได้เจอกัน
นะฮะเคยมีภรรยาเคยมีเมียแต่ว่าเพิ่งจะเลิกกันได้ไม่นานนะเคย
บ่นคิดถึงเมียคิดถึงภรรยานะครับดื่มเหล้าจนแบบพ่อเองก็
พยายามจะห้ามแล้วแต่ไม่ค่อยฟังนะการเสียชีวิตเนี่ยก็ก็มั่น
ใจตามที่แพทย์ชนสูตรว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุมากกว่าไม่
ใช่การฆ่าตัวตายเพราะว่าก็นอนอยู่ในเปรย์นะครับนะฮะแล้วก็ไม่
ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตด้วยทีนี้คนที่ไปเจอศพคนแรก
เป็นชาวบ้านชื่อว่ารัตนปภาบอกว่าตอนที่ไปเจอเนี่ย
คนเล่นพิเลนแกล้งกันแต่พอเข้าไปใกล้ใกล้โอ้โหกลิ่นศพ
โชยมาเตะจมูกเลยก็เลยกลับไปที่หมู่บ้าน
ไปแจ้งผู้หลักผู้ใหญ่แจ้งความแจ้งกู้ภัย
ตำรวจก็สันนิษฐานว่าคงจะเครียดจากการที่

แล้วก็มาผูกเปยวนนอนอยู่ใต้ต้นไม้
นอนไปนอนมาอาจจะดิ้นหรือเปล่าไม่ทราบ
ตกลงมาแล้วไอ้สายของเปรย์มันลัดคอ
แล้วตัวเองก็เมาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ไม่มีสติ
สุดท้ายถูกเปรัดเสียชีวิตห้าวันขึ้นอืด